เลขเข้ามาเพราะว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่า
ตื่นมารอดูความคืบหน้าคดีนางสาวแอม

เมื่อวานนี้น้องสาวของผมที่นั่งอยู่ตรงนี้คือน้ำแข็ง

ได้คุยกันได้สัมผัสได้สบตาคุยอะไรกันบ้างน้อง

แล้วก็เพิ่งรู้ว่าทนายไม่นั่งให้สัมภาษณ์ในรายการสดใดไง
มาแค่ให้สัมภาษณ์พิเศษกับไทยรัฐ
แล้วก็คุยกับทางทนายพัฒน์

อันนี้เป็นประเด็นอยู่ในโซเชียล ถูกต้องแล้วแล้ว

ทีไม่เกินห้านาทีทนายก็จะเล่าให้ฟัง
เรื่องเรื่องเวทีประกวดที่ ทนายเคยไปประกวดนางงามมา ว่าไปประกวด เวทีไหนใช้ชื่อว่าอะไรยังไงบ้าง ฮะ ประกวดอะไรอ๋ อ

แลตัวเองก็ผู้หญิงวัยห้าสิบไง เอออันนี้คือจะเป็นประเด็นนี้ อ่า
แต่เรื่องทางคดีไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

อันนั้นเป็นน้ำจิ้มที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักท่านรู้จักเธอ
คือเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาคุณผู้ชม

แล้วเรื่องคดีมันเป็นยังไงทนายว่ายังไงบ้าง
เรื่องคดีก็ต้องคุยเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงสาย
ทนายไปที่ทันทะสถานหญิงกลางเพื่อที่จะไปเจอกับแอมถูกไหมคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยช่วงบ่ายมาที่ไทยรัฐทีวีเลย
ซึ่งเราก็ต้องคุยกับทนายพัฒน์ทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งทนายพัฒน์บอกนะ บอกว่าอันเนี้ย สัมผัสอย่างหนึ่งจากที่เมื่อวานได้คุยแวบๆเนี่ย
ทนายมีความมั่นใจมากๆในเรื่องคดีของก้อย
ทนายบอกเลยบอกว่ามีหลักฐานชัดเจนนะว่าแอมไม่ได้วางยาฆ่าก้อย
แล้วทีนี้พอนักข่าวถามถึงว่าอ้าวคดีอื่นอีกแบบเป็นสิบคดีเลยอะ
เอาตรงนะคุณผู้ชมทนายเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าที่ควร
เพราะอะไรทนายก็ดูข่าวทนายก็ดูทีวีก็เห็นหลักฐานพยานต่างๆจากสื่อมวลชนที่แต่ละสำนักแต่ละช่องเนี่ยมีการเอามาเสนอไปปฏิติประต่อเรื่องราว
ซึ่งทนายก็ยังบอกเลยว่ามันก็เชื่อได้ว่าแอมเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจริง
แต่ว่าคดีอื่นเนี่ยนอกเหนือจากคดีของก้อยเนี่ยขอเวลาก่อนขอไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะคดีไหนของแอมทนายพัฒน์รับหน้าที่ดูแลทุกคดีค่ะ
แล้วทีนี้ก็ถามว่าเอ๊ะที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาแอมรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดหรือยัง
ทนายพัฒน์บอกว่าตอนนี้แอมรับทราบข้อกล่าวหาแปดคดีเท่านั้น
แล้วแปดคดีที่รับทราบข้อกล่าวหาไปแอมปฏิเสธทุกคดีนะคะ

ทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
จะเข้าไปสอบปากคำแล้ว ทนายพัฒน์นะนะบอกว่า
เชื่อแหละว่าวันนี้แอมจะยังไม่ให้การใดๆเว้นแต่จะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ตกลงบิ๊กโจ๊กยังจะไปเหรอ เอ๊ะ อืม
เพราะว่าตอนแรกที่บอกว่าวันศุกร์จะขอเจอญาติคนสนิท
ซึ่งก็หมายถึงทนายก่อนถูกไหมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยจะให้การรับสารภาพ
แต่อันนี้ทนายยืนยันว่าจะไม่มีการรับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนแน่นอน
คืออย่างนี้นะอันนี้ที่น้ำแข็งบอกไปเนี่ยอาจจะเป็นความเข้าใจของทางทนาย
แต่เมื่อวานนี้ก็มีข่าวหลุดออกมาบอกว่าบิ๊กโจ๊กบอกไม่ไปแล้ว
จะไม่ไม่ไปเกลี้ยกล่อมแล้วยกเว้นถ้าอยากจะสารภาพเหรอ
ถ้าตั้งใจสารภาพแล้วคราวนี้ถึงจะไป จะไม่ไปแบบไปหาแล้ว อ่า
แต่พี่อย่าลืมสิคือแอมเขาก็บอกผ่านทนายมานะว่าเขาไม่อยากให้ใครเข้ามาหาเขาแล้ว
เพราะเขาเครียดเครียดจนถึงขนาดที่ว่าเวลาที่ลงมาหาทีคือกลัวจะแท้งลูกเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดคนที่จะเข้ามาหาคือทนายพัฒน์คนเดียวเท่านั้น
อันนี้คือสิ่งที่แอมบอกผ่านทนายพัฒน์มานะคะ
เพราะว่าทนายพัฒน์เนี่ยถ้าเกิดพูดง่ายๆคือตอนนี้แอมไว้ใจทนายพัฒน์มากไว้ใจที่สุดในโลกแล้ว
แล้วถ้าจะมีความอะไรมาจากฝั่งของแอมเนี่ยก็จะมาจากปากของทนายพัฒน์นี่แหละ
เพราะหลังจากนี้แอมบอกว่าอะไรนะไม่อยากให้มายุ่งแล้วก็จะไม่สารภาพไม่รับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน ถูกต้อง
หลังจากเยี่ยมลูกความเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมทนายพัฒน์เปิดใจกับเราเป็นที่แรกเลยนะ
คือเราอยากรู้อยู่ในเรือนจำเป็นยังไงอะแอม เป็นยังไงทนายพัฒน์บอกตัดผมสั้นละตอน นี้แอมตัดผมสั้น อืม ค่ะ
ปรับตัวเร็วมีมนุษยสัมพันธ์ดีซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ญาติของเหยื่อเนี่ยพูดนะว่าแอมเป็นอย่างนี้แหละ
มนุษยสัมพันธ์ดีพูดจาดี ทนายพัฒน์บอกเพื่อนๆในเรือนจำตั้งฉายาให้แอมซะแล้วเข้าไปไม่กี่วันตั้งฉายาว่าแอมร้อยศพเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะมาเล่าเรื่องอื่นที่ทนายได้ไปคุยกับแอมมา
น้ำแข็งอยากให้ฟังเสียงของทนาย
ที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีเป็นสัมภาษณ์พิเศษเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ

เข้าไปถึงเขาบอกว่าในนั้นเขาเรียกว่าแอมร้อยศพ
รู้สึกว่าเขาก็มีความสุขดีก็เหมือนกับทุกคนต่างมีปัญหา
คนที่มีปัญหาก็มีปัญหามาเจอกันมันอาจจะคลิกกัน
มีปฏิกิริยาเคมีที่เข้ากันได้
เพื่อพี่พัฒน์ แอมจะอดทนค่ะ
แล้วก็ฝากบอกที่บ้านด้วยว่าแอมอยู่ได้แอมจะทน
ก็เลยบอกเขาว่า แปดสิบสี่ วัน เจ้านับถอยหลังนะ
ถ้าเขาไม่ฟ้องออกไปเดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง
ให้กำลังใจอยู่กับพัดไม่เคยร้องไห้
ยิ้มหัวเราะ ไม่ต้องเอาทุกข์ให้เขาหรอก
นี่ค่ะ คือเป็นบางช่วงบางตอนที่ทนายเนี่ยให้สัมภาษณ์อืม

ทีนี้เรื่องของคดีเนี่ยแอมก็ถามเหมือนกันนะถามทนาย
ว่าจะเป็นทนายทุกคดีได้ไหมทนายก็ตอบไปว่าได้
แล้วทนายพัฒน์เนี่ยเลยตัดสินใจถามแอมไปตรงๆเลยว่า
แล้วแอมได้ทำอย่างที่ถูกกล่าวหาไหม
แอมตอบมาแบบชัดเจนว่าไม่ได้ทำค่ะ
ทีนี้มันก็ถามไปเหมือนกันนะว่ามีโอกาสไหมที่ชั้นศาล
เองจะกลับคำรับสารภาพทนายพัฒน์บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคดีที่แอมถูกฟ้องเนี่ยนะมันเป็นอัตราโทษสูง
อัตราประหารชีวิตดังนั้นการที่แอมจะรับสารภาพ
อันนี้ต้องดูทั้งหมดเลยนะว่ามันจะมีผล
กระทบกับคดีอื่นตามมาด้วยไหม
อันนี้ก็ต้องให้แอมพิจารณาเองเหมือนกัน
แต่ว่าในมุมของทนายพัฒน์
ทนายบอกว่าทนายได้แนะนำไปแล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไร
แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่ทนายพัฒน์พูดไป
บอกว่าแต่คนเรามีชีวิตเดียวถ้าประหารชีวิตคดีเดียวก็จบแล้ว
พอพูดมาแบบนี้เนี่ยนะแอมตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหม
บอกว่าในเมื่อหนูไม่ได้ทำหนูก็ไม่มีวันได้รับโทษแบบนั้น
อันนี้คือสิ่งที่ทนายพัฒน์มาถ่ายทอดให้ฟังค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าจะไม่เทลูกความไว้กลางทาง
มียังไงจะช่วยแอมจนถึงที่สุด
แล้วถ้าเกิดแอมมีคดีมากกว่านี้ทนายพัฒน์ก็จะช่วย
ทนายพัฒน์บอกว่าเชื่อในความบริสุทธิ์ของแอมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมที่เรานำเสนอข่าวนี้เนี่ย
แน่นอนล่ะมันมีความรู้สึกของคุณผู้ชม

แต่ว่าเราก็ต้องนำเสนอในฝั่งของทนายความที่ดูแลลูกความด้วย

เพราะว่าวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะ เดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ อีกช่วงหนึ่ง ครับ เออ
ติดตามกันได้นะไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้
คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทนายพัฒน์นะคุย
กับไทยรัฐทีวีแบบพิเศษสุดสุดสุดสุดสุด สุดใช่ค่ะ

รอดู อ่าอ่า ใช่ เมื่อกี้เราเอ่ยชื่อรองโจ๊กมาใช่ไหม คือทนายพัฒน์บอกว่าอะไรนะ ใช่
แอมเนี่ยจะไม่รับสารภาพในชั้นพนักงานสอบสวน ค่ะ
โจ๊กบอกโอ้ธรรมดาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาแหละ

นี่ฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเนี่ยไปประชุมความคืบหน้าคดีที่สภนครปฐมโอ้สองชั่วโมงนะ

แล้วท่านรองท่านบอกที่แอมไม่รับสารภาพในชั้นสอบสวนก็ตามคาดแหละ
เพราะไม่ว่าแอมจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ไม่ได้มีประโยชน์
เพราะตำรวจเดินหน้าหาพยาหลักฐานอยู่เรื่อย

ไม่ว่าจะเป็นคดีของฟ้าดารินีซึ่งเป็นเหยื่อรายที่สี่
หรือครูตายมณีรัฐเหยื่อรายที่เก้า
แล้วท่านรองบอกพอไปไล่ไทม์ไลน์ดู
ไปดูประวัติการใช้โทรศัพท์มือถือยืนยันว่า
มีการไปพบกับแอมจริงนะเหยื่อทั้งสองรายนี้
แล้วตอนนี้การรวบรวมคดีแต่ละเคส
แต่ละเคสเนี่ยคืบหน้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วท่านมั่นใจว่าพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดแอมได้ครับ ส่วนทนายพัฒน์ทนายความของแอม ค่ะ
จะให้ความมั่นใจกับลูกความตนเองอย่างไรนั้น
ก็เป็นเรื่องปกติของทนายเพราะท้ายที่สุดแล้ว
คนที่ติดคุกไม่ใช่ทนายพัฒน์นี่ ก็แอมไง อ๋อ
สมมุติถ้ามันนำไปสู่การดำเนินคดีคนที่ติดคุกคือแอม
ท่านรองเชื่อมั่นว่าสามารถเอาตัวผู้ต้องหามาลงโทษได้ครับ
ถ้าเจ้าตัวเขาไม่รับสารภาพก็ไม่เป็นไรนะแต่วันนี้ยืนยันได้ว่า
พยานฐานที่มีขณะนี้เพียงพอแล้วแน่นอนนะฮะส่วนแอมนะครับก็ไม่บังคับนะ
จนกว่าเขาจะจะมาขอร้องเพื่อรับสารภาพเองนะส่วนทนายความนั้นไม่เป็นไร
ทนายความจะว่าไงว่าไปเพราะไม่มีทนายความคนไหนที่บอกว่า
สู้คดีไม่ได้นะครับแต่ว่าเวลาติดคุกแล้วเนี่ยทนายเขาไม่ได้ติดด้วย
นอกจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมในคดีของแอม
นอกจากคนที่ได้รู้จักกับแอมแล้วรอดชีวิตมาแล้ว
อีกหนึ่งกลุ่มคนที่มีส่วนสำคัญคือคนในวงแชร์
คนในวงแชร์ของแอมมีอีกสองคนคือป่านกับกุ้งครับ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่ตำรวจภูธรภาค
หลังสอบปากคำเสร็จพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่า
ทั้งคู่เนี่ยอยู่ราชบุรี รู้จักกับแอมมาเป็นสิบปีนะ
และการให้การของทั้งสองคนเป็นประโยชน์ทางคดีครับ
เล่าให้ฟังว่าเคยร่วมวงแชร์กับแอมเมื่อปี หกสอง
โดยชุดคลี่คลายคดีจะนัดประชุมอีกครั้งในเย็นวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็สิบโมงเช้าของวันจันทร์ แล้วก็จะประชุมฝ่ายสืบสวน ค่ะ
ท่านรองยืนยันนะทุกอย่างต้องรัดกลุ่มรอบครอบ
และเก็บรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเร็วนี้จะมีการออกหมายจับ
อ้าวมีเพิ่มอะสิ มีผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มอีก ค่ะ
คนจะโดนหมายจับครับเพราะว่ามีส่วนร่วมกระทำความผิดด้วยฮะ
คือเอาจริงนะตอนนี้อยากรู้แล้วว่าท้ายที่สุดจะเป็นยังไง
เพราะอะไรรู้ไหมรองโจ๊กเองก็มั่นใจมั่นใจในพยานหลักฐาน
ว่าตอนนี้มีแล้วก็เอาผิดแอมได้แน่
ส่วนทนายพัฒน์เองก็มั่นใจมากในลูกความของตัวเอง
อันนี้เราก็เข้าใจนะว่าทนายก็ต้องทำหน้าที่นี้
ถูกต้อง น้ำแข็งทนายอันนี้พูดกันกันทั่วไป ทนายถ้าเขาไม่ให้ความมั่นใจ ให้กับลูก ความ ค่ะ
กับลูกความตัวเองแล้วเขาจะไปให้ความมั่นใจกับใคร
คือถ้าทนายยังไม่มั่นใจแล้วลูกความจะมั่นใจได้ยังไง

ถ้าเกิดเขาแบบสงสัยในตัวลูกความหรืออะไร
เมื่อวานจับใจความได้ไหมทนายพัฒน์เนี่ยพูดบอกว่า
ถ้าตอนนี้มั่นใจว่าสู้ได้ แต่ถ้าสมมุติหลักฐานไปถึงชั้นศาลแล้วมันมันเริ่มที่จะมีทางตัน ครับ
ถ้าจะสารภาพจะสารภาพในชั้นศาลไม่สารภาพในชั้นนี้
ไม่สารภาพในชั้นพนักงานสอบสวนไง
นี่แหละครับคุณผู้ชมเราไม่เคยพูดถึงญาติของแอมเลยใช่ไหม
นอกจากที่แอมเนี่ยบอกว่าทนายพัฒน์เนี่ยเหมือนญาติ

ไม่เคยจนมีเมื่อวานนี่แหละที่ไปค้นบ้าน
พ่อกับแม่ออกมาเลยบอกว่าสังคมช่วยเหลือที่ยืนให้พ่อกับแม่บ้าง
เพราะตอนนี้จะทำมาหากินไม่ได้แล้วไปที่ไหนเขาตราหน้าว่า
พ่อแม่เป็นพ่อแม่ฆาตกรครับ
ตำรวจสพธามกาสพบ้านโป่งแล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค
เจ็ดเอาหมายค้นไปค้นบ้านต้องสงสัยในจังหวัดกาญจนบุรี
หมายแรกเป็นบ้านของพ่อและแม่ของแอมในอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี

กล่องกระดาษพัสดุนะครับมีชื่อมีชื่อพันธบทโทวิทูลนะฮะ
แล้วข้างในกล่องเนี่ยก็มีกล่องพลาสติกอีกทีนึง
แล้วก็กระเป๋าสตางค์แบรนด์เนมของผู้หญิง
แล้วในกระเป๋าใบนี้มีเอกสารเป็นอะไรบ้างอะ
คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมบัตรประจำตัวนักศึกษา
รูปใบเล็กสมัยเรียนมหาวิทยาลัย
อันนี้เนี่ยนะกล่องพัสดุเนี่ยเจอในรถกระบะของพ่อของแม่แอม
เอานะ ไปเจอขวดน้ำ
ไปเจอขวดน้ำนะครับเปิดดื่มแล้วนะครับ
เหลืออยู่นิดนึงเนี่ยคนนี้คนนี้ดอม
ดอมกินต่อไหม อ่าเจอในรถแจ๊สนะครับ อ๋อไม่ดีกว่า
แจ๊สสีดำจอดแอบอยู่หลังบ้าน เป็นรถที่แอมเขาเคยใช้ ครับ
ผงสีขาวสองห่ออยู่ในตะก้าพลาสติกมันอยู่ในห้องกระจกหน้าบ้าน
วัตถุพยานที่เบิร์ตว่ามานี้คุณผู้ชมเก็บมาได้สิบเจ็ดชิ้นด้วยกัน
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยึดรถไอ้คันที่เบิร์ตบอกเมื่อกี้ฮอนด้าแจ๊สสีดำเนี่ย
มันมีรอยคล้ายถูกเฉียวชนที่ด้านหน้านะครับ

เพื่อให้พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อจะหาสารสายนายด้วยหรือว่าหาหลักฐานที่เชื่อมโยงอื่นด้วย
ห่างจากบ้านพ่อและแม่ของแอมไปประมาณสี่ร้อยเมตร
โดยพ่อของแอมเป็นคนพาไปเอง
พาเจ้าหน้าที่ไปเลยมามาพ่อจะพาไปพ่อบอกแบบนี้
แต่พบว่าล็อกกุญแจบ้านแน่นหนาครับ
เจ้าหน้าที่ต้องงัดเข้าไปใช้เวลาตรวจสอบอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง

หุ่นสวมเสื้อนะครับที่วางอยู่ที่พื้น

แต่ไม่เจอวัตถุพยานอะไรเพิ่มเติม

พ่อของแอมอายุหกสิบแปดปีนะครับ
เปิดใจบอกว่าพ่อยินดีให้ความร่วมมือกับตำรวจ
ในการค้นหาวัตถุต้องสงสัยที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดี
แล้วไอ้ผงสีขาวอะพ่อ ก่อนเอาไปตรวจถามพ่อก่อนเลย
อันนี้คืออะไรมีไว้ทำอะไรพ่อบอกอ๋อ
พ่อเอาไว้ผสมเป็นน้ำยาล้างจาน ไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่น

ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นครอบครัวเสียใจมาก
เสียใจมากที่ผ่านมาไม่เคยรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วเหยื่อที่ว่าเสียชีวิตกว่าสิบศพที่คุณทำข่าวกันออกข่าวกันเนี่ย
ลูกสาวจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าไม่รู้
ขอให้ไปพิสูจน์ความจริงในกระบวนการยุติธรรมนั่นพ่อว่างั้น
แล้วพ่อขอวิงวอนต่อสังคมขอที่ยืนให้พ่อกับแม่ด้วย
หลังจากมีข่าวลูกสาวถูกจับตกเป็นข่าว
พ่อแม่แทบจะทำมาหากินไม่ได้
ทุกคนชี้หน้าตราหน้าว่านี่คือพ่อแม่ของฆาตกรครับ
ก็ลำบากเลย อยู่ได้ลำบากมาก
ไปไหนคนก็นินทานินทา
มองเราในแง่ไม่ดี ใช่ แล้วเขา
เขาจะไม่พูดที่สิ่งว่าเราคนเป็นคนดีหรอก

มันไป ไปไปทำอะไรจะอะไรไม่
ตำรวจก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินของรองอ๊อฟนะ
อันนี้อีกด้านหนึ่งการทำงานของตำรวจนะ
ก็ตรวจสอบเส้นทางการเงินของรองอ๊อฟ

จากข้อมูลคือท่านสารภาพบอกมีหนี้อยู่สี่ล้าน
คราวนี้นะไอ้เงินที่ใช้จ่ายกันในครอบครัว
ไอ้เงินที่เอาไปใช้หนี้เนี่ย
แอมสามารถหาเงินมาปลดหนี้จำนวนนี้ได้
แต่รองอ๊อฟไม่รู้ว่าแอมเนี่ยเอาเงินมาจากไหน
และเป็นเงินที่แอมเนี่ยได้มาจากเหยื่อที่เสียชีวิตหลายลาย
หรือไม่นะขีดเส้นใต้สามเส้นคำว่าหรือไม่นะ ค่ะ
ขณะที่ตอนนี้คุณผู้ชมตำรวจยังไม่มีหลักฐานว่าไอ้เงินดังกล่าวเนี่ย
เอามาใช้จ่ายในครอบครัวหรือว่าโอนไปยังบัญชีที่สามหรือเปล่า

และจะสามารถตอบได้ว่ารองออฟเนี่ยรองออฟเนี่ย
จะมีส่วนผัวพันกับเรื่องเงินของเหยื่อที่เสียชีวิตหรือไม่ครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงจุดนี้แล้ว ค่ะ
นี่คือมาถึงจุดเรื่องของคดี
เรื่องของพ่อแม่ที่ออกมาเป็นครั้งแรกนะครับ

แต่ที่ใช้นงใช้หนี้เนี่ยแอมเอามายังไง

เรามาถึงตรงนี้แล้วนะเรามาถึงตรงนี้แล้ว
คุณไอซ์ปรีชยาหลังจากที่วันก่อน
แม่เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ใช่ไหม
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณไอซ์ปรีชยา
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ออกมาให้สัมภาษณ์
ผ่านรายการสดแล้วหลังจากจบรายการสดแล้ว
ก็มีนักข่าวเป็นกองทัพนักข่าวไปรอทำข่าวอยู่ด้วย

มีการยกมือไหว้ขอโทษสังคม
แล้วไอซ์ก็ยอมรับนะคะ
ซื้อไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจริง
คือซื้อมาจะมาไล่ตัวเงินตัวทอง
คุณผู้ชมเห็นฝั่งขวามือที่เราเปิดภาพ
นั่นหมาที่บ้านเห่าตัวเงินตัวทองอยู่

ก็เคยพวกโดนสัตว์มีพิษกัดตายไปแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ตัวของไอซ์เองก็เคยโดนตะขาบกัด

ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าครอบครองไซยานายเนี่ยจะมีความผิด
เพราะว่าตอนแรกยังคุยกับแฟน
ที่เป็นแฟนต่างชาติอยู่เลย
เพราะว่าแฟนต่างชาติเขาบอกว่าในประเทศเขาไม่ได้เลยนะ
แล้วก็ค้นหาดูอ้าวก็เห็นมันมีให้สั่งซื้อ
ก็เลยกดสั่งซื้อมาไม่คิดไงว่าจะส่งมาที่บ้านจริง
เพราะว่าตอนที่หายไปสองวันไอซ์ยังคิดอยู่เลยว่าโดนโกงแล้วหรือเปล่า
ซึ่งไอซ์บอกนะคะว่าพอรู้ว่าสายนายที่ซื้อมาเนี่ย
คือช็อตที่กลับเข้าบ้านมาไอซ์เจอสภาพนี้เลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าแม่บ้านรับพัสดุแล้วแกะมาตั้งไว้บนโต๊ะกินข้าว

ก็เลยให้แม่เอาสายนายไปมอบให้กับตำรวจที่สอนอบังเขน
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ส่วนวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะคุณแม่บังออนกับไอซ์เนี่ย
จะเข้าพบตำรวจแล้วก็จะยอมรับทุกข้อกล่าวหา
ทีนี้มันมีประเด็นการโยงไปถึงการเสียชีวิตของอดีตผู้จัดการ

คือคุณโกโก้กิติศักดิ์เนี่ยท่านเสียชีวิตไปเมื่อ สิบแปด มกราคมปี หก
ใช่ค่ะสาเหตุก็คือหัวใจวายเฉียบพลัน
ทีนี้คนเอาไปโยงว่าผู้จัดการเสียชีวิตในช่วงเดียวกัน
กับแบบคนที่เสียชีวิตในคดีของแอมเลย

หรือจะเอามาคือคนเอาไปเชื่อมโยงกับอดีตผู้จัดการไม่โอเค

เสียใจสิคะเพราะว่า
หนูจะไปทำอะไรใครได้อะเนอะ

เอาจริงหนูยังไม่กล้าจะใช้
ไอ้สารนั้นเลยด้วยซ้ำ

ไม่ได้มีอภิษฎอะไร ต่างๆเลยนะคะ
คือก็ต้องไปยอมรับข้อกล่าวหา

จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
แล้วบิ๊กโจ๊กว่ายังไงบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยววันจันนี้จะเชิญทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมา
หารือแล้วก็มาให้ข้อมูล ส่วนเรื่องไอซ์ที่บอกว่าซื้อมาเพื่อที่จะกำจัดสัตว์มีพิษเนี่ยอันเนี้ยบิ๊กโจ๊กบอกว่ายังฟังไม่ขึ้น เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะต้องเชิญมาให้ข้อมูล
รอดูความคืบหน้ากันนะคะ ครับ